ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ก็ต้องระวังกันต่อ

ของไทยเนี่ยเราก็ป้องกันกันได้แบบ
หลายประเทศทั่วโลกก็ชื่นชม ใช่

วันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม
จากการแถลงของทางสบคเนี่ยนะฮะ บวกมาสิบแปดนะฮะยืนยันติดเชื้อทั้งหมด สี่พันยี่สิบหก นะฮะตั้งแต่ที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็มี ผู้ที่รักษา หายไปแล้ว สามพัน แปด สิบสอง คนนะครับนะครับ อันดับสองก็คือว่า อยู่ ใน วัย
เสียชีวิตไปแล้วในไทยเนี่ยหกสิบคนนะแต่ทั่วโลกเนี่ยเขาติดเชื้อกันไปแล้วเนี่ยหกสิบสี่ล้านคนได้
แต่ทีนี้มันมีกรณีที่หลายคนเป็นห่วงก็คือ
มีผู้ที่ลักลอบเดินทางข้ามแดนผ่านทางชายแดนของไทยเข้ามา

แล้วก็ไม่กักตัวสิบสี่วันแล้วก็ไม่ได้ร่วมรับผิดชอบต่อสังคม

ไปหลายที่ซะด้วยนะฮะวันนี้นายแพทย์โสพลเอี่ยมสุริถาวร
ผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคบอกว่ามีความคืบหน้าของทีมสอบสวนโรค
ในพื้นที่เชียงใหม่เชียงรายพยาวพิจิตรรัชบุรีและกรุงเทพนะครับ
จากการสอบสวนผู้สัมผัสและผู้ที่เกี่ยวข้องทำให้พบอีกหกคนนะฮะซึ่งสองคน
อยู่ที่เชียงใหม่นะฮะอีกสี่อยู่ที่พยาวพิจิตรรัชบุรีและกรุงเทพจังหวัดละหนึ่งนะครับ
รายละเอียดของผู้ป่วยหกรายใหม่นะครับท่านผู้ชมครับมีดังนี้นะครับ
เข้ามาเมื่อยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับ
คือเธอเนี่ยทำงานอยู่ที่โรงแรมที่เมียนมานะฮะ
พฤศจิกายนกลับมาจากเมียนมาเข้าไทย
มาทางเส้นทางธรรมชาติก็คือไม่ผ่านแดน
ไม่ผ่านการตรวจเรื่องของวัดไข้อุณหภูมิตรวจโรคอะไรพวกนี้นะครับ
มากับชาวเมียนมาหนึ่งคนโดยรถจักรยานยนต์นะฮะ
มาที่ขนส่งแม่สายเวลาสิบห้านาฬิกา
จากนั้นจ้างแท็กซี่สีแดงขาวจากขนส่งแม่สายไปที่หน้าห้างแห่งหนึ่งเวลา สิบแปดนาฬิกา
พฤศจิกายนเข้าพักในหอพักของเพื่อนหลังห้างที่เชียงราย
ตอนสามทุ่มเนี่ยออกไปซื้ออาหารที่ร้านค้าในตัวเมืองเอามากินที่ห้อง
แต่ว่าเขายืนยันว่าตอนนั้นเขาสวมหน้ากากอนามัย
พฤศจิกายนนะครับช่วงเย็นแฟนขับรถยนต์ส่วนตัวจากจังหวัดพยาวมารับไปเที่ยวงานสิงปาร์ค
แล้วตีสี่เนี่ยก็ออกไปพักที่โรงแรมโฮปอินในตัวเมือง
พฤศจิกายนออกจากโรงแรมตอนเที่ยง แวะทานอาหารตามร้านระหว่างทาง
แล้วก็แวะร้านสะดวกซื้อที่อำเภอแม่สวยด้วยนะครับ
จากนั้นก็เดินทางไปเชียงใหม่ สิบเจ็ดนาฬิกาเข้ารับการตรวจเชื้อที่โรงพยาบาลเอกชนแล้วกลับจังหวัดพะเยาด้วยรถยนต์ส่วนตัว
ทีนี้ก็มีอาการนะฮะยี่สิบสี่นาฬิกาก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจังหวัดพะเยา
ธันวาคมได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลเอกชนเชียงใหม่ ว่าผลที่ตรวจเอาไว้เนี่ย พบเชื้อโควิด สิบเก้า
ทีมปฏิบัติการสอบสวนโรคสสจพยาวสอบสวนควบคุมโรค
ขณะที่ผลตรวจที่โรงพยาบาลพยาวนะครับก็พบการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เช่นกัน
เนี่ยค่ะรายแรกคนนี้ผู้หญิงคนนี้ที่คุณภาคภูมิเล่าไปหลายสถานที่ที่เขาแวะไปเนี่ยนะคะ
เขาก็ได้มีการโพสต์บอกในโลกโซเชียลว่าเขาประกาศให้เจ้าหน้าที่หรือว่าคนที่อยู่ในสถานที่นั้น
พักงานกักตัว สิบสี่ วันด้วยนะเพื่อ เป็นการดูนะคะดู อาการกันก่อนด้วยส่วนรายที่สองนะคะเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบห้าปีจังหวัดพิจิตรค่ะอ่าใช่ฮะครับ
พฤศจิกายนลักลอบเข้าไทยทางอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
แล้วก็เดินทางไปสนามบินเชียงรายเข้ากรุงเทพค่ะ ด้วยเครื่องบินนะคะ เที่ยวบินก็คือ ดี ดี แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ด มาลงที่สนามบินดอนเมือง
จากนั้นไปจังหวัดพิษณุโลกและกลับจังหวัดพิจิตร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ พฤศจิกายนเธอก็ทัวร์เที่ยวค่ะ ทั้งร้านอาหารทั้งบาร์ยามค่ำคืน
พอรู้ข่าวก็เลยไปตรวจหาเชื้อ
ซึ่งทางสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรนะคะ

ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามผู้ที่สัมผัสของผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ตามสถานที่ต่างที่เธอบอกว่าเธอไปไหนอะไรยังไงบ้าง
มีคนที่สามนะฮะวันนี้ที่แถลงนะครับเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นคนกรุงเทพนะครับ
ก็ระหว่าง สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเนี่ยอยู่ที่โรงแรมวันจีวันที่จังหวัดท่าขี้เหล็กเมียนมาเหมือนกัน
อยู่กับเพื่อนสนิทอีกคนนึงซึ่งก็เป็นเพื่อนกับหญิงจังหวัดพิจิตรก่อนหน้านี้
พฤศจิกายนตอนตีห้าเดินทางเข้ามาไทย
ผ่านช่องทางธรรมชาตินะฮะคือไม่ผ่านด่านพรมแดนตามปกติค่ะ
มาทางอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
โมงเช้ามีจักรยานยนต์หนึ่งคันขี่มารับซึ่งยังไม่รู้เป็นใคร
แล้วนั่งซ้อนสามนะฮะ แล้วก็ไปด้วยกัน
จากนั้นผู้หญิงคนนี้เนี่ยเริ่มมีไข้เจ็บคอมีน้ำมูก
แล้วไปเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่อำเภอแม่สายไปกับเพื่อนนะ
อยู่ตรงนั้นประมาณสามสิบนาทีแล้วเรียกแกรปคาร์ไปส่งที่สนามบินเชียงราย
นาฬิกาสี่สิบนาทีเดินทางโดยเครื่องบินนะครับ
นาฬิกาก็นั่งแท็กซี่จากดอนเมืองไปคอนโดย่านอุดมศุกร์
พฤศจิกายนนะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เธอก็ไปคลินิกแถวแยกอุดมสุข
ค่ะนะฮะสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็นั่งรถยนต์ส่วนตัวไปกับแฟน
ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนย่านบางนาแล้วผลก็ออกมาพบว่า
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าฮะ ไปมาหลายที่ด้วย
ใช่ค่ะทีนี้มาดูรายที่สี่ค่ะ
รายที่สี่เป็นผู้หญิงอายุสามสิบหกนะคะจังหวัดราชบุรี
ก็ระหว่างที่อยู่เมียนมาวันที่ สามถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน
ก็ไปเที่ยวที่โรงแรมวันจีวันสองคืนที่ท่าขี้เหล็กครับ
พฤศจิกายนลักลอบเข้าไทยทางช่องทางธรรมชาตินะคะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่มากับเพื่อนไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วย
ดอนเมืองช่วงเที่ยงวันเดียวกันนะคะ
แล้วก็นั่งรถตู้จากหมอชิดกลับจังหวัดราชบุรี
ธันวาคมเมื่อวานนี้ค่ะ เพื่อนที่ไปงานเลี้ยงด้วยกันติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เธอก็เลยไปตรวจโควิดสิบเก้า แล้วก็พบว่าตัวเองก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ซึ่งเพื่อนก็ติด โอ้ โหตาย เพื่อนก็ ติดค่ะ
ก็ทั้งหมดนี้อยู่ในการควบคุมของเจ้าหน้าที่แล้วนะฮะ
ก็ต้องดูแลรักษากันต่อไปนะครับ
แล้วผู้หญิงอีกสองคนนะฮะอายุยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบห้า
ที่อยู่ที่เชียงใหม่นะครับสองคนนี้ตรวจแล้วไม่มีอาการนะครับ
กลับเข้าไทยเมื่อ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ

แล้วเดินทางจากแม่สายมาที่พักให้ประวัติว่าอยู่ในที่พัก
ทราบว่าผลเนี่ยป่วยโควิดสิบเก้าเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม

ตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษาในโรงพยาบาลนครพิง
จังหวัดเชียงใหม่นะครับอีกคนนึงที่เดินทางมาด้วยกันไม่ติดเชื้อนะฮะ
อยู่ระหว่างการกักตัวนะครับแล้วก็กำลังไล่ตรวจสอบติดตามผู้สัมผัสเสี่ยง
เพื่อมาตรวจหาเชื้อเพิ่มเติมนะฮะใครที่คิดว่าสัมผัสเสี่ยงบุคคลเหล่านี้นะครับ
ทั้งที่มีอาการแล้วหรือยังไม่มีอาการ ท่านไปตรวจก่อนในตอนนี้ ค่ะ ใช่นะคะ
โอ้โหยังต้องระวังกันอยู่จริงค่ะเรื่องนี้